ไปดูปัญหาเรื่องของรถแท็กซี่กันบ้าง
จากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมียอดร้องเรียนเข้ามาเพิ่มขึ้น
จากปี ห้าเก้า สี่หมื่น ปี หกสิบ นี่เป็น ห้าหมื่น นะคะ
ปัญหาแรกปัญหาที่หนึ่งเลยก็คือ
เรื่องของแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
ปัญหาที่สองก็คือไม่กดมิเตอร์

ทางรัฐบาลเองก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

กระดับคุณภาพแท็กซี่ทั้งเรื่องการบริการ
แล้วก็ความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานสากลนะคะ

แท็กซี่มิเตอร์ปฏิเสธผู้โดยสาร

และรับบริการเมื่อเดินทางมาถึง

และสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว

กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน

ความร่วมมือพัฒนาผู้ขับขี่แท็กซี่
ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการทำงานตามมาตร
พและคุณวุฒิวิชาชีพ โดยคัดเลือกแท็กซี่เข้ารับการอบรม ทั้งด้านการขับขี่ การตระหนักถึงความปลอดภัย รู้พิกัดจุดหมายปลายทาง และทักษะด้านภาษาเพื่อสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เริ่มจากแท็กซี่ที่ให้บริการอยู่ในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็จะมุ่งเน้นผู้ประกอบการก็คือคนขับรถแท็กซี่เนี่ยนะครับ
ให้บริการที่สุวรรณภูมิเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดี
ได้ อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ
จำนวนที่เราตั้งเป้าไว้ในปีนี้ หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็ขณะนี้ชุดแรกเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ถือว่าได้รับ
การประเมินผ่านการทดสอบแล้วนะครับ จะมีชุดที่สองที่สามตามมา
เมื่อผ่านการอบรมจะได้ใบประกาศนียบัตร
รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ
ทั้งยังเป็นความภาคภูมิใจของผู้ขับขี่รถแท็กซี่อีกด้วย
ในหมู่คนขับเนี่ยมันจะให้ความเหมือนเครดิตตัวเราเอง
ว่า ต่างชาติเขาเขายึดถือใบนี้มากถ้าพูดถึงนะครับ
ต่างชาติถ้าเห็นเนี่ยเขาจะยอมรับ
ในส่วนของใบประกาศนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นคล้ายว่าเราเราต้องดูแลลูกค้ามากกว่า
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนะครับ
ในการที่เราได้สามารถผ่านเพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายเหมือนกัน
ใบประกาศนียบัตรนี้จะมีอายุ สาม ปี
และเมื่อถึงกำหนดจะต้องยืนยันตัวตนเพื่อต่ออายุ

หากไม่เป็นไปตามมาตรฐานจะมีบทลงโทษ
รวมถึงการปรับทัศนคติความรู้ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น
ขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ตั้งเป้ามีผู้ผ่านการอบรมในปีนี้ หนึ่งพัน ราย
และจากนี้โครงการนี้จะเริ่มขยายไปยังภูเก็ตเชียงใหม่ดอนเมืองตามลำดับ
ซึ่งอนาคตจะพัฒนาให้ครอบคลุมผู้ประกอบการแท็กซี่ทั้งหมดให้ได้มาตรฐานเดียวกัน
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน